จากตราบาปที่ไม่ได้ก่อสู่คำขอเพื่อต่อชีวิต
อาจารย์เขาบอกเพื่อนว่าหนูเป็นโรคอะไร
เพื่อนมันก็มาล้อหนู หนูไม่จบ หนูเรียนถึงป ห้า

ติดตามคำพิพากษาของสังคม
ที่ทำให้พวกเขาขาดโอกาสด้านการศึกษาอย่างเท่าเทียม
ในไทยรัฐเจาะประเด็น สิบเอ็ดถึง